พรรคสร้างอนาคตไทยเปิดตัว
อาจารย์สมคิตจาตุศรีพิทักษ์เป็นประธานพักนะครับ
จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีด้วยนี่โอ้โหลุกขึ้นปรบมือกันใหญ่เลย นะฮะ นี่แหละครับเปิดตัวนะครับร่วมงานกับพรรคอย่างเป็นทางการขึ้นเวทีนะครับสนับสนุนพรรคสร้างอนาคตไทย
บอกว่าแม้อายุมากอยากจะเลิกแต่เห็นใจแก่นำพักนะครับ
แล้วมีการเสียดสีไปถึงใครก็ไม่รู้
บอกว่าคนอย่างผมไม่ใช้หรอกใจบันดาลแรง
แต่ผมจะเอาแรงบันดาลใจนี่แหละทำงาน
ค่ะ นะครับสร้างอนาคตให้ประเทศไม่ได้สร้างเพื่อตัวเอง
อาจารย์สมคิดย้ำบอกว่าถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงการเมืองไทย

แต่ไม่ใช่แค่เปลี่ยนกติกาการเลือกตั้ง
แต่มันต้องเปลี่ยนไปถึงระบบการกระจายอำนาจเลย
แล้วให้คนนึงมาเขียนไม่ได้
ต้องให้คนทั้งประเทศมาเขียน
นี่คือสร้างอนาคตไทย

เขาก็เตรียมความพร้อมแต่งตัวกันแล้วเหมือนกันนะครับ
ต้อนรับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น
แต่กำลังใจสำคัญที่สุดนะครับ

มาเรียกขวัญกำลังใจกันสักหน่อย
ฮะ สิบสี่หมื่นแสนแดนโลกธาตุเปิดมหาเฮงมหาดัง มหาปัง มหารวยแด่พรรคประชากรไทยและทุกท่านด้วยเถิด เฮงดัง ปัง

มาพรรคประชากรไทยต้องเฮงดังปังรวย
แต่พอจำเสียงได้ไหมจำเสียงได้ไหม

นะฮะตรีศูนย์เจ้าเก่านี่แหละครับ
ก็มาทำพิธีนะฮะ
ให้กับการเปิดที่ทำการสมาชิกของพักเขาก็ฟ้าฝนไม่เป็นใจนะครับ
ฝนตกไม่หยุดเลยก็มาช่วยทำพิธีหน่อยนะครับ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ